จะให้ดูค่ะคราวนี้เป็นรถเล็กกับรถใหญ่

เพราะว่าสุดท้ายนี่ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ครับ
โอ้โหอย่างนี้เรียกว่าขัดขาเลยคุณ
คือขามันไปขัดอยู่ใช่ไหม
ไปขัดอยู่ตรงข้างใต้รถสิบล้อ

แต่มอเตอร์ไซค์จะมุดจะแทรกเพื่อจะข้ามมาฝั่งนี้
โอ้โห คุณผู้ชมน้องนักศึกษาเนี่ยเป็นคนขี่เนี่ย

แล้วก็ถูกชนโชคดีไม่ถูกทับไปมากกว่านั้นนะ
แต่ว่าดูสิเห็นไหมขาเธอไปติดอยู่ใต้
รถสิบล้อแล้วมอเตอร์ไซค์ด้วยค่ะ

ตรงถนนเศรษฐกิจชนบุรีบ้านบึงค่ะ

หวาดเสียวสิแล้วมันไม่ใช่แบบอยู่ดีเอาขาออกมาได้เลยไง

พอไปถึงเจอมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟสีแดงดำเนี่ยค่ะ
แล้วตัวคนขี่มอเตอร์ไซค์น้องนักศึกษาที่ว่า
คือนางสาวนภาลัยดอนพนัทอายุสิบแปดปีนะ
เธอร้องอยู่อย่างนั้นด้วยความเจ็บปวดค่ะ

จะเคลื่อนรถใหญ่ออกไปทันทีก็เคลื่อนไม่ได้
จะดึงมอเตอร์ไซค์ออกมาก่อนเพราะมันขัดอยู่กับขาของน้อง

ดึงขาน้องออกมาเลยมันก็ติดอยู่แบบนั้น

คือตัวล้อรถมันไม่ได้ทับขาของน้องนะ
แต่ว่ามันเหมือนกับว่าด้วยมอเตอร์ไซค์ด้วยเห็นไหมคะ
กระจังหน้ารถบรรทุกมอเตอร์ไซค์และขาน้องอยู่ตรงกลาง

แล้วก็ตัวคนเจ็บนางสาวนภาลัยออกมา

แล้วพอขาเธอออกมาได้นะ

โอ้โหเจ็บกระดูกขาขวาค่ะ

เอาส่งโรงพยาบาลชนบุรีก่อนนะคะ
ถามคนที่เขาอยู่แถวนั้นแล้วเขาก็เห็นเหตุการณ์
บอกว่าอ๋อรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเหมือนกับไปแทรกข้างหน้ารถสิบล้อไง
ตอนนั้นรถสิบล้อติดไฟแดงอยู่
แล้วจังหวะที่รถสิบล้อกำลังจะออกตัว
ต้องดูคลิปอีกทีนะฮะเอามาคู่กันหน่อยกับภาพนี้นะฮะ

อะทีนี้ตอนที่จังหวะที่รถติดไฟแดง

แล้วเห็นไหมพอรถสิบล้อจะออกตัว
ก็เลยทำให้แบบมันเหมือนกับแบบไปขัดไปเกี่ยวกันอยู่อย่างนั้นนะคะ
คือคนขับรถสิบล้อน่าจะมองไม่เห็นด้วยแหละ

เล็กเตี้ยนะฮะแล้วมันแบบจุดอับสายตานะ

เตอร์ไซค์ก็ช่างมุดมาพอดิบพอดีเลยนะฮะ
แล้วนี่ไม่ได้มาคนเดียวนะมีคนซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์มาด้วย

ก็เล่าให้ฟังไงบอกว่าก็ไฟแดงมันติดนาน
เพื่อนฝั่งคนเจ็บก็คือหมายถึงคนขี่มอเตอร์ไซค์นี่แหละ
ออกมาจากซอยแล้วก็แทรกมาช่วงรถบรรทุกออกตัวพอดีนะคะ
ถามคนขับรถบรรทุกสิบล้อหน่อยดีกว่า
นายสมเนธนาคใหม่อายุห้าสิบสองปีค่ะ
บอกแบบนี้น้องเขาน่ะขี่รถออกมาแทรกในมุมอับ
ผมมองไม่เห็นจริง ใช่ ทีนี้พอชนล้มปั๊บเนี่ยผมรีบเหยียบเบรกเลยนะ จุดอับจริงๆด้วย
ไม่ได้ทับหรอกล้อไม่ได้ทับร่างน้องหรอก

ทำให้ขาและมอเตอร์ไซค์มันไป ขัดอยู่ข้างใต้หน้ารถสิบล้อค่ะ ครับ
เขาแทรกเข้ามาตอนรถติดไฟแดงอ๋อพอรถติดไฟแดงก็ออกมาจากไหนครับ ออกมาจากซอย อ๋อออกซอยปุ๊บ
ก็ออกมาเข้ามามารถติดไฟแดงกันอยู่ขยับ ครับ มาอยู่ข้างหน้าแล้วไงมองไม่เห็น ครับครับ อ๋อคือรถเราสูงใช่ไหม แทรกเข้ามาเพื่อจะข้ามข้าม ก็แทรกเข้ามา
เลนไปอีกฝั่งหนึ่งอ๋อ แล้วทับไปเลยแค่ขานะ แค่แค่ไปแตะเขาล้ม ขาเข้าไปขัด ล้ม ตอนแรกรถมันติดอยู่ใช่ไหม อ่าแล้วออกมาเป็นไงครับ ออก รถมันติดกันอยู่ ชนค่ะ รถใหญ่น่าจะไม่เห็น อ๋อน่า
เขาน่าจะไม่เห็นตอนเราออกมานะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมทีนี้ตำรวจก็เดี๋ยวต้องรอสอบสวนนะ
ฝั่งคนขี่มอเตอร์ไซค์คือนางสาวนภาลัยที่ยังเจ็บอยู่
แล้วก็ถามคนขับรถบรรทุกอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากนี้จะได้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ

เข้าใจเลยพอมันขัดไปอย่างนี้มันเจ็บมันปวดนะ
ยังโชคดีนะรถไม่เคลื่อนหน้าไปอีก
ไม่ งั้นทับเลย อะ เออนะครับ นิดนึงก็ทับ เลยค่ะ